ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ให้เยอะ
วันจันทร์นี้กลับมาเจอกันกับยอดที่เท่าไหร่เมโอ้โห
วันนี้ก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม รายค่ะ
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยเจ็ด ราย
อยู่ในเรือนจำสองร้อยหกรายรวมแล้วเนี่ยผู้ป่วยยืนยันสะสมนะ
วันนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งพัน โอ้ไม่สิ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสาม รายค่ะ
หายป่วยแล้ว แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย รายอยู่ระหว่างการรักษาตัวเนี่ย
สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ด ราย ในจำนวนนี้มีอาการหนักก็คือปอดอักเสบนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สี่ร้อยหก ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบ รายค่ะ ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม แปดร้อยหก ราย
ในขณะเดียวกันวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชาในรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มีการเดินทางไปเข้ารับการฉีดวัคซีน

ที่สองค่ะก็ฉีดเป็นแอสตราเซเนก้านะคะ
หลังจากฉีดเข็มแรกไปแล้วเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ที่สถาบันบำราศนราดูร
โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงจิตนะคะเป็นประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ฉีดให้
จากนั้นก็ได้มอบวัคซีนพาสปอร์ตให้กับนายกค่ะ
เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าปราศจากเชื้อโควิด
แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้ว

ขอให้เชื่อมั่นในประสิทธิภาพวัคซีนที่มีอยู่ทั้งสองยี่ห้อ
หรือแม้กระทั่งยี่ห้ออื่นที่จะจัดหามาเพิ่มเติม
เพราะว่ามีการตรวจสอบอย่างรอบครอบแล้ว
จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ตนมาฉีด
อาจจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต
ส่วนเรื่องของการกระจายสถานที่ฉีดวัคซีน
จะเห็นได้ว่ามีทั้งของทางภาครัฐของเอกชนของภาคธุรกิจ

จึงอยากขอให้มั่นใจว่าเราสามารถที่จะบริหารได้
เพียงแต่ต้องการความเข้าใจ
ไม่ต้องการให้ใครเอาไปบิดเบือน
การทำงานมันต้องมีปัญหา
เมื่อมีปัญหาเราก็ต้องแก้ไข
เพราะสถานการณ์เปลี่ยนไปทุกวัน
ถ้าวัคซีนมาพอก็เป็นไปตามแผน
ถ้าวัคซีนมาน้อยมาน้อยกว่าเนี่ยก็ต้องปรับแผน
แต่ยืนยันว่าทุกคนได้ฉีดแน่
พื้นที่ใดที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน

สามารถที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ที่เข้ามาในประเทศไทยได้

วบคู่ไปกับการรักษาทั้งยาฉีดแล้วก็ยากิน
ซึ่งปรับใช้ตามลำดับความรุนแรงของโรค
เพียงแต่ไม่อยากให้ทุกคนประมาทและตื่นตระหนก
แต่ขอให้ตระหนักต่อตัวเองครอบครัวและสังคม
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานในระหว่างการฉีดวัคซีนเข็มที่
สองของนายรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะคะ

เขาบอกกันมาว่าเป็นที่เรียบร้อยใน

เป็นที่เรียบร้อยที่ทำเนียบรัฐบาลบอกมาอย่างนั้นอย่างนี้ลองไปฟัง
เสียงนายกสักนิดนึงค่ะ ประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือในเรื่องของการกระจายสถานที่ฉีดวัคซีนนะไปให้ทั่วถึง เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่ามีทั้งของรัฐนะของเอกชนของภาคธุรกิจที่เขาเตรียมพื้นที่เหล่านี้ไว้ ซึ่งทุกพื้นที่จำเป็นต้องเป็นต้องมีผู้ฉีดด้วย ซึ่งก็คงต้องเป็นหมอ เป็นบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและเป็นผู้ฉีดนะครับ บางแห่งก็มีมากมีน้อย บางแห่งก็ยังไม่มีนะ
ซึ่งแล้วก็จะจัดหาเพิ่มเติมให้เท่าที่สามารถกระทำได้
วันนี้เราจำเป็นต้องเอามาพิจารณาในเรื่องของการแพร่ระบาดในรอบใหม่ตรงนี้นะครับ
เพราะมันมีพื้นที่บางพื้นที่ที่มีอันตรายมาก
อันตรายปานกลางอันตรายน้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นต้องมีการปรับเรื่องวัคซีนนิดนึง
แต่ก็ยืนยันว่าทุกคนได้ฉีดแน่
ไปดูอันนี้เป็นสิ่งที่ทางธรรมเนียบรัฐบาลให้ข้อมูลมาถูกไหมคะ
ล่าสุดแพทย์หญิงอภิษมัยก็เผยบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะเขามีการ
รับรองวัคซีนซิโนฟาร์ม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขารับรองไปแล้วสำหรับซีโนฟาร์มนะคะ
แต่วันนี้เขามีการพูดมาแล้วว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้จะมีการประกาศ

อืม วันศุกร์นี้เดี๋ยวต้องรอฟัง

นะครับคือเขามีบอกว่าเขามีการบอกว่า

เขาก็ติดตามการออกใบรับรอง

อันนี้คือเรารอเอกสารการยืนยันได้ก่อนว่ายังไง
ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าก็จะนำมารายงาน
แล้วก็ชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบโดยเร็วที่สุด
แต่วันนี้ข่าวที่ดังที่สุดของการฉีดวัคซีน
เขาก็บอกว่าเพราะอะไรคนถึงไปพูดถึงแอสต้าเซเนก้ากันเยอะเนี่ย
เพราะว่าคนที่จะต้องฉีดเข็มที่สองเนี่ยปกติเขาบอกว่าอะ

เมื่อคุณรับเข็มที่หนึ่งปุ๊บคือคนที่อายุมากกว่าหกสิบ
แล้วก็จะปรับไปเป็นเข็มที่สองเนี่ย
ปกติแล้วมันจะต้องสิบอาทิตย์คือสองเดือนกว่าถูกต้องไหมฮะ
ปรากฏว่าเขาบอกให้เลื่อนเป็นสิบหกอาทิตย์
ก็คือบวกไปอีกประมาณสักเดือนครึ่งกว่าจะได้ฉีด
รวมแล้วกว่าจะได้ฉีดเนี่ยสิบหกอาทิตย์ก็เท่ากับสามเดือนสามเดือน

ไม่สิบสองสิบสองสัปดาห์ดิคือสามเดือน
ทั้งหมดก็คือต้องเว้นไป คือเดี๋ยวนี้เขาจะเว้นไปเป็นสิบหก
อ่าก็เพิ่มอีกสี่ก็เป็นสี่เดือน นะครับ
ก็สี่เดือนจากตอนแรกเลยเนี่ยเขาเอาบอกแค่สิบอาทิตย์
ตอนแรกเขาบอกแค่สิบอาทิตย์จากเดิมเลยแค่สิบอาทิตย์
ก็มีวันนี้มันมีข่าวมากมายซึ่งมีการประกาศไปก่อนหน้านี้ว่า
อย่างที่บอกกันนะฮะว่าทั้งหมดเลื่อนเป็นล็อตเดียวกัน
ในเดือนมิถุนายนหลังจากนั้นเข็มที่สองจะเป็นเดือนตุลาคมนู้นเลย
ตุลาคมเลยตรงนี้ก็มีข้อมูลวิชาการรับรองว่า
เขาบอกเลยครับว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยจะขึ้นสูงได้เร็ว
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอาจไม่พร้อมเรื่องจำนวนวัคซีนที่จะเข้ามาหรือเปล่า
วันนี้นายแพทย์เกียรติภูมินะครับกล่าวว่า
แล้วก็หารือกันแล้วว่าจะจัดส่งให้ได้ตามแผนดังนั้นจึงไม่มีปัญหา
แต่วันนี้คุณอนุทินก็บอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอสั่งก่อน
มันค่อนข้างจะจะขัดแย้งกันนะครับ
แม้กระทั่งวันนี้สถาบัน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกมาประกาศแล้วว่า
ของคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลเนี่ยนะคะ

ก็คือระหว่างวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาถึงวันที่สี่มิถุนายนเนี่ย
ก็คือเขาได้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วตั้งแต่๒๓มีนาคมถึงห้าเมษา
โรงพยาบาลวัชิระพยาบาลคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลขอเลื่อนวันรับฉีดวัคซีนออกไป
เมื่อได้รับวัคซีนมาเนี่ยทางโรงพยาบาลจะแจ้งเหมือนกัน

ซึ่งทางวันนี้เขาก็บอกมาเลยว่าในเดือนมิถุนายน
ทางเราอยากจะให้เข้ามาก่อนแต่เขาก็มีกระบวนการของเขา
คาดว่ามิถุนายนคือเดือนหน้าเนี่ย
เขาคาดว่าน่าจะได้ตามแผน

อย่างที่คุณหนุ่มถ้าสมมุติวันศุกร์นี้เขารับรองใช่ไหมฮะ
ขนาดนี้รอรับรองรุ่นการผลิตประมาณ สองจุดห้า ล้านโดสนะครับ
ซึ่งเดือนมิถุนายนเนี่ยจะสั่งเพิ่มอีกสามล้านโดสก็เป็นอย่างน้อย
มันก็จะเป็นไปตามแผนของเขานะฮะ
เราต้องส่งวัคซีนให้เราช่วงเดือนมิถุนายน

เดี๋ยวจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์แล้วกันนะฮะ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คือสิ่งที่ข่าวกำลังดังเหลือเกินว่า

แล้วก็หลายสถาบันก็บอกเลยว่า
มันก็เลยเป็นปัญหาว่าตอนนี้คนอายุหกสิบแล้วเนี่ย

แต่ตอนนี้มันมีการปรับแผนกันหมดแล้วว่า
ก็ต้องรอดูว่าท่าทีพรุ่งนี้เขาจะแถลงว่ายังไง
แต่ว่ายังไงหลักเนี่ยก็รู้สึกว่าจะต้องฉีด

แต่ตอนนี้คือน่าจะยังไม่พร้อม

ตอนนี้น่าจะหมดหรืออะไรสักอย่างคือเดี๋ยวต้องรอออกมาแถลงอีกทีนึงว่าว่ายังไง ซึ่งเอา
เขาก็พูดมาเลยว่า สายพันธุ์อินเดียคนที่ฉีดเอ่อแอสตราเซเนกาไปมันค่อนข้างจะคุ้มกันแต่ซิโนแวคยังไม่มีผลผลข้อมูลออกมา คืออย่าเรียกว่าคุ้มกัน
เรียกว่าประสิทธิภาพเนี่ยยังพอรับได้

สมมุติว่าตอนนี้เราเจอเรื่องของสหราชนาจักรใช่ไหม

สมมุติว่ากันเจ็บหนักได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์อินเดีย
มันอาจจะถดลงมาเหลือประมาณสักสี่สิบ สามสิบ

ล่าสุดที่เขาบอกว่าโอเคล่ะสายพันธุ์อินเดียเนี่ยอยู่ในกรุงเทพแล้ว

อย่างที่สมมุติเราติดตามข่าวมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย

เจออยู่ที่ไหนเจออยู่ที่นราธิวาสนะครับ
ซึ่งวันนี้คุณเจษดาจิตรัฐนะฮะ

เผยว่าตามที่ได้รับรายงานข่าว
ว่ามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ย
ในพื้นที่อำเภอตากใบเนี่ยนะครับ
เป็นเชื้อที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
โดยการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายทางช่องทางธรรมชาติเนี่ยแหละ
แล้วก็ข้ามแม่น้ำที่กั้นระหว่างอำเภอตากใบ
กับรัฐกะลันตันของมาเลเซียนะครับ
เอาละคนก็เลยถามเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย

หน่วยกำลังในพื้นที่อำเภอตากใบและในอำเภอชายแดนเนี่ย

ผู้ที่รักรอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายหากพบเห็นให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการคัดกรองของสาธารณสุขที่ประเทศไทยของเราเนี่ย

อะแต่ก็มีคำถามว่าสำหรับผู้ที่เนื่องจากประเทศมันติดกันเนอะ
อย่างที่บอกว่าเหมือนแม่สอดแม่สอดอย่างเงี้ยแค่มีแม่น้ำสายเล็กสายหนึ่งเดิน
มาในจังหวัดนราธิวาสทุกช่องทางตอนนี้ให้ปฏิบัติตาม
มาตรการ ป้องกันและควบคุมโรคโดยต้องไปรายงานตัวกับบุคคล
บุคลากรสาธารณสุขประจำอำเภอหากต้องกักตัวก็ต้องยอมรับการกักตัว
ตามแนวทางที่จังหวัดนราธิวาสกำหนดไว้ให้อันนี้ก็คือสิ่งที่เรากลัวที่สุด
ตอนนี้สองสายพันธุ์คืออินเดียกับ แอฟริกาใต้ซึ่งเข้ามาครบแล้ว แอฟริกา
ในประเทศไทยตอนนี้ก็ถือว่าครบหมดแล้ว นะฮะแต่ขนาดเดียวกันคนเขาก็เลยถามว่าไอ้
ความโหดของสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยมันเป็นยังไง มีคนถามว่าทำไมคนก็ถึง
อย่างอินเดียเรารู้อยู่แล้วว่าที่จริงแล้วเมื่อวานหมอเขาออกมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า
มันแพร่กระจายพอกับอังกฤษนั่นแหละ แต่ก็คือด้วยความที่ประชากรอินเดียเยอะ
แล้วการอยู่ของเขาก็อาจจะแบบมันกระจายได้ง่ายคำถามคือวันนี้นะครับ
นายแพทย์ธีรวัตรเหมะจุธาเนี่ยหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยเนี่ยเขาเปิดเผยถึงกรณีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ครับ
เขาบอกเลยว่าเราย้อนกลับไปที่เมื่อกี้ที่ตากใบที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเบื้องต้นเขาตรวจเชื้อเขายอมรับนะฮะ
คาดว่ามีการติดเชื้อกันในประเทศไทยแล้วล่ะแล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลการระบาดของสายพันธุ์ดังกล่าว
พบว่ายังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่ามีประเทศอะไรบ้าง
เนื่องจากบางประเทศเนี่ยอาจจะตรวจหาแล้วไม่เจอนะครับ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีเชื้ออยู่แล้วล่ะ
โดยทั่วโลกเนี่ยมีการจับตามองอยู่สี่สายพันธุ์
หนึ่งตอนนี้ที่ประเทศไทยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยตอนนี้แปดสิบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือสายพันธุ์อินเดียเอ้ยสายพันธุ์ขอโทษสายพันธุ์อังกฤษขอโทษนะครับ
ตอนนี้สี่สายพันธุ์ที่เขาจับตามองคือสายพันธุ์อังกฤษ
สายพันธุ์บราซิลสายพันธุ์อินเดียและก็สายพันธุ์แอฟริกาใต้
พบว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้นั้นน่ะเป็นสายพันธุ์เจ้าพ่อเบอร์หนึ่งเลยนะฮะส่วนสายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนับว่าเป็นเด็กอนุบาลเลย เนี่ยที่เราระบาดกันอยู่เนี่ยคืออนุบาลเพราะสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยมีความสามารถในการแพร่กระจายโรคได้อย่างรวดเร็วทำให้เกิด
โรงพยาบาลวัชิระพยาบาลคณะแพทยศาสตร์วัชิระพยาบาลตอนนี้
โรงพยาบาลขอเลื่อนนัดรับวัคซีนออกไปก่อน
เมื่อได้รับวัคซีนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง

หมอตีก็คือรมชสาธารณสุขนะครับ
รัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะหรือหมอตีก็เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขกล่าวว่า
เพราะกำหนดการเดิมเนี่ยจะส่งมอบในเดือนมิถุนายนเนี่ยหกล้านโดส
จริงตามกำหนดการเนี่ย มีพฤษภาเดือนนี้เดือนนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ด ตามกำหนดการทีแรก เดือนหน้า ยังไม่ส่ง ใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่ากำหนดเดิมเนี่ยแต่เราไปขอให้เขาส่งล่วงหน้าก่อน
โดยจะส่งให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องค่าเบี่ยงเบงตามเอกสาร
ทำให้ต้องส่งมอบในเดือนมิถุนายนทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ก็เป็นไปได้ อืม ว่ามาไม่เอาอีกทีก็คือมาไม่ทันนั่นแหละ
เพราะจริงตามกำหนดเดิมเนี่ยของผู้ใหญ่ที่ลงทะเบียนเอาไว้ก็จะเริ่มวันที่เจ็ดมิถุนา
ก็จะมีการเริ่มฉีดเจ็ด แปด เก้า สิบก็คือไล่กันไปเรื่อยก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
อย่างช่วงที่เรารอเนี่ยคือเข็มแรกมันก็รักษาเราเรียกว่าประคองได้ใช่ไหมคะ คือ
ก็คือการนำเอาไวรัสตัวอื่นนะคำว่าไวรัสเนี่ยนะเป็นไวรัสตัวอื่นเนี่ยที่มันยังไม่ตายนะครับ
เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยแล้วก็ไปเอาหนามของโควิดเนี่ยมาฝากเข้าไปในไวรัสตัวนั้น
แล้วก็ทำเป็นวัคซีนขึ้นมาแล้วฉีดไปในร่างกายมนุษย์อืมพอฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ไวรัสเนี่ยก็จะเป็นตัวนำพาตัวนำพาไอ้เจ้าไอ้เจ้า หนามไอ้เจ้า สไปซ์ตัวเนี้ยไปสร้างภูมิ
ของของของไอ้เจ้าโควิดเนี่ยเข้าไปด้วยเสร็จแล้วพอมันเข้าไปเนี่ยไอ้ไวรัสตัวเนี้ย
มันจะสู้เซลล์ในร่างกายเราไม่ได้เซลล์ร่างกายเราก็จะไปกินมันจะทำลายมัน
แล้วพอทำลายเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าหนามตัวนั้นที่ฝากเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภูมิ
มันเกิดขึ้นในร่างกายซึ่งอันนี้มันจะเกิดขึ้นประมาณสักสองสัปดาห์
หลังจากฉีดเข้าไปซึ่งอันนี้ถือว่าเร็วแต่ว่าซีโนแวคเนี่ยเป็นเชื้อตาย
เชื้อตายคืออะไรก็คือการที่เอาซากไวรัสของโควิดนี่แหละนะฮะ
มาทำเป็นวัคซีนเข้าไปแล้วก็ฉีดไปในร่างกาย
หลังจากนั้นก็คือต้องรอต้องรอให้มันทำความคุ้นเคย
กับตัวร่างกายของมนุษย์เนี้ยก็ใช้เวลาไปเนี่ยต้องเข็มที่๒
เข็มแรกเนี่ยภูมิยังไม่ค่อยขึ้นจนกระทั่งเข็มที่สองฉีดไปแล้วประมาณสักสองสัปดาห์
ถึงสามสัปดาห์หรือถึงหนึ่งเดือนมันถึงจะขึ้น
ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราเคยฉีด
เขาก็รู้สึกว่าเออมันปลอดภัยกันเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันก็ใหม่มากนะเรื่องของโควิดเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นล็อตการผลิตหรือเปล่าที่เคยมีปัญหาแบบนี้
แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้เจ้าอ่าแอสต้าเซเนก้าเนี่ย

ร่างกายของคนที่หนุ่มสาวหรือแข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย

ถามว่าเพราะอะไรมันถึงเกิดไข้ก็เหมือนกับว่า

เวลาฉีดไอ้พวกไวรัสสายพันธุ์เข้าไปไอ้พวกนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย
ในร่างกายเราก็จะไปสู้กับไอไวรัสตัวนั้น
พอสู้เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าเราเป็นไข้

แล้วก็แบบรู้สึกดีปลอดภัยเพราะอะไร
เพราะว่าคนแก่ภูมิเขาเนี่ยลดลงไปหมดแล้ว
พอเขาได้ไวรัสเข้าไปหรือว่าฉีดอะไรเข้าไปอย่างนี้
มันก็เข้าไปวิ่งเล่นในร่างกายเราได้แบบสบายเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ใช้มาฉีดสำหรับคนที่อายุหกสิบขึ้นไปก็จะดี
แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าฉีดสามสิบสี่สิบไม่ดีนะ
ก็ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นบ้าง

อ่าอันนี้คือ ประมาณนี้
เข็มแรกเนี่ยกว่าจะรอเข็มสองมาอย่างแอสต้าเซเนก้าเนี่ยมันรอได้ใช่ไหมพี่
จริงมารอได้จริงอะสามเท่าที่คุยมานะคือคือผมก็ไม่ใช่หมอนะ
แต่ว่าคุยกับคนนู้นคนนี้มาคือแบบที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นคุณหมอเนี่ย
อย่างที่เมื่อกี้บอกเผื่อไปได้ถึงสี่เดือน
แต่ว่าตอนนี้เขาเรามีการดูข้อมูลกันอยู่ว่า

ใครไม่รู้สักคนบอกว่าสามอาทิตย์ก็ฉีดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ส่วนเรื่องของไวรัส
เมื่อกี้ที่พูดถึงไอ้ไอ้โควิดกลายพันธุ์เนี่ย
คุณพระดำบอกไปเนี่ยที่ไปเจอเนี่ย
วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับทางคนที่ตรวจเจอมาเลย

แกก็บอกว่าใจเย็น
คือไวรัสตัวนี้

ก็คือที่ผมจดมาให้ดูคือหนึ่งเนี่ยนะแกบอกว่าแพร่แพร่แบบรวดเร็วแพร่รวดเร็วนะสอง

แล้วก็ห้าเนี่ยลดประสิทธิภาพของชุดตรวจ
เวลาตรวจไปอาจจะแบบ หาไม่เจอก็ได้

อะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องของการเลี่ยงภูมิคุ้มกันนั่นหมายความว่า
สมมุติคนที่เป็นแล้ว อาจจะเป็นจากไอ้ตัวนี้อีกได้ อะไรแบบเนี้ย อืม
มันก็คือแบบมีมีคละเคล้ากันไปแต่จริงจริงแล้วอะ
แกก็บอกว่าจริงแล้วประเทศไทยเคยมีสายพันธุ์ของไทยเองด้วยนะ
อืม แต่เราอะไม่เคยรู้เพราะมันไม่มีข่าวออกไป อืม
สายพันธุ์ของไทยเกิดขึ้นที่ไหนรู้ไหมสนามมวย อ๋อเหรอไอตอนนั้น
อันแรกเลยอะนะ ใช่คือแกเป็นคนตรวจเลยแล้วแกก็บอกว่า
จริงเนี่ยมันเป็นไวรัสที่มาจากอูฮันตอนนั้นแหละ
จำได้ใช่ไหมตอนนั้นจากอูฮันเสร็จปุ๊บ
พอเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยแล้วมันมาติดอยู่ในสนามมวยตอนนั้น
ฉะนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นในประเทศไทยเท่านั้น
จริงก็คือเป็นสายพันธุ์ไทยหนึ่งสายพันธุ์เหมือนกันตอน
นั้นเพียงแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงไม่ได้แบบ เอ่อกระจาย
มากอะไรอย่างเงี้มันก็เลยไม่ได้เป็นประเด็นเป็นข่าวออกมา
อะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละก็เป็นเป็นไวรัสแต่ก็ไม่แน่
อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้แล้วแกก็บอกว่าส่วนที่
เกิดขึ้นที่ที่ อะไรอะมหาชัยสมุทรสาคร อันนั้นก็เป็น
อีกตัวหนึ่งอันนั้นก็ไม่ใช่อูฮั่นไม่ใช่ตัวเดียวกับที่
สนามมวยด้วยนะอืมเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นรหัสพันธุ
กรรมอีกตัวหนึ่งที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคน
ต่างด้าวที่เข้ามาอยู่เอ่อมาจากทางนั้นก็จะเป็นอีกรหัส
พันธุกรรมหนึ่ง อืมอ่าส่วนที่ไปเจอตอนนี้ก็คือที่ประเทศไทย
ก็เป็นรหัสอีกตัวหนึ่งเป็นของอังกฤษ ซึ่งอังกฤษเนี่ย
ก็มีสองสามตัว เข้าใจป่ะแต่เขาจะนับจากรหัสพันธุ
กรรมเอ่ออย่างตอนนี้ที่เราเจอในประเทศไทยคือ บี จุด
หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด อันนี้ตัว แรกแรกเลย ใช่ส่วน
อินเดียนี่ก็เป็น บี จุด หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ด แล้วก็มี
อีกตัวหนึ่งคือ บี จุด หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดจุดสอง อีก
อืมก็แยกออกไปอีกคือมันหลายตัวมาก ก็คือเมื่อไหร่ที่
มีการรวมกลุ่มหรือว่ามีการติดเชื้อหมู่แบบเยอะคนเยอะ
มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม ใช่ซึ่งตอนนี้ การกลายพันธุ์ไปอีก
เขากำลังจะตรวจที่ไหนรู้ไหมว่ามันมีการกลายพันธ
หรือเปล่า ในเมืองไทยหรือที่ไหน ที่ไหนเมืองไทยเนี่ยแหละ
ในเรือนจำ ใช่ เพราะว่าคนอยู่เยอะ ตอนนี้เขากำลัง
จะตรวจในนั้นว่ามันมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ในนั้นหรือเปล่า
กำลังจะมีการตรวจเร็วเร็วเนี้ยส่งส่งตัวอย่างมาแล้ว อืม
เพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันแล้วก็สำหรับแอสต้าก็ดูเดือนหน้า
อีกทีนึงค่ะอย่าเพิ่งตกอกตกใจกันไปอย่างที่วันนี้
รัฐมนตรีช่วยตีเขาออกมาพูดแล้วว่ามันอาจจะมีการ
ล่าช้าในการส่งนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะดูว่ามิถุนา
เขาจะส่งให้จริงหรือเปล่าอืมนะแล้วก็ของประเทศไทย
ที่เราผลิตเองเนี่ยเป็นยังไงก็รอลุ้นของประเทศไทยที่เรา
ผลิตกันเองด้วย แล้วก็ไปรอช่วงเดือนตุลาเขาจะมี
โมเดอร์น่ามีอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ ตุลา ตุลาเพิ่งเริ่ม
เข้ากว่าจะได้ฉีดพฤศจิกา แต่ว่าตอนนี้คือก็
ไปก่อนเถอะเพราะเหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราก็ต้องฉีดทุกปี
อันนี้เราก็ต้องฉีดทุกปี ในที่สุด
แต่เรื่องต่อไปเนี่ยมันเป็นของเธอเลยแม่คุณแม่ท้องทิพย์
เขาทำเพื่ออะไร ยัง ไม่จบอีกเหรอ วันนั้นพี่เล่าไงแต่ผลมันออกมาแล้วว่าสุดท้ายเขาโกหก
ก็สุดท้ายเขาก็ออกมายอมรับแล้ว ผัวไม่รู้หรือว่าเมียไม่ท้องอะ
อะไรนะ ผัวไม่รู้ได้ยังไงวะ
ก็คือผัวไม่รู้ไงก็คือเรื่องของเรื่องอะเมียเนี่ยคือโกหก
คือเมียบอกว่าก่อนหน้านี้ตั้งท้อง
พอตั้งท้องเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าช่วงประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย

เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมีเลือดออก

หลังจากนั้นเธอไปดูของเธอเองเธอบอกว่ามันเหมือนกับมีเลือดออกมาเนี่ยเป็นสองก้อน
เธอก็เลยทึกทักว่าเธอน่าจะท้องแฝด
หลังจากนั้นก็กลัวว่าผัวเนี่ยเสียใจ
ก็เลยไม่บอกก็ปิดบังมาตลอดเหมือนขี่หลังเสือ จนกระทั่งสุดท้ายนี่ก็มาสร้างเรื่องแบบนี้แหละ เออแล้วก็มา
นั่นไงแต่ว่า แต่ก็ไม่ใช่ไงใช่ไหม ใส่ซักผ้าอ้อมใหญ่เลยเธอ
สุดท้ายแล้วพระก็บอกว่าแหมจริงแล้วเนี่ยตอนที่ขึ้นรถไปเนี่ยนะ
อัตมาเองก็บอกว่าให้ทางทางคุณแม่เนี่ย
เขาเอาสายสินเนี่ยผูกกับมือเด็กนะ
แต่ปรากฏเลยผูกกับผ้าอัตมาก็ไม่ได้สนใจอะไร
พอกลับมาถึงที่วัดอัตมาก็นู่นเข้าห้องน้ำก่อน
เดินออกมาอีกทีกำลังจะปิดฝาโลงอัตมาก็บอกไหนขอดูหน่อยสิ
ว่าผูกที่ข้อมือหรือยังปรากฏว่าอ้าวยังไม่ผูกข้อมือ
อาตมาก็เลยบอกว่าเปิดดูสิแล้วก็เอาสายสิญจน์เนี่ยไปผูกเหมือนกับมัตตาสังนั่นแหละ เสร็จพอเปิดมาเอาศพเด็กหายไปก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวคุณแม่ก็ ร้องไห้ใหญ่เลย เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าอ้าวเฮ้ยทำไมพ่อเนี่ยถึงได้มีการไปแจ้งไปโวยวายว่าโรงพยาบาลเนี่ยเออเออ อ๋ออ๋อ
เด็กหายไป เนี่ยนะฮะก็เป็นประเด็นประเด็นที่เกิดขึ้นแต่ล่าสุดเนี่ยเขามีการตำรวจเนี่ยเขาเขาแจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่แต่เขาแบบที่โป๊ะแตกที่บอกไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพันผ้าน่ะ
ใช่ไหมล่ะที่วันนี้เขาแชร์รูปกันอะ
จริงเขาก็บอกว่าเขาขึ้นไปชั้นสามไปรับศพลูก
แล้วก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยส่งให้พยาบาลไปพยาบาลก็ไปห่อออกมาให้
แต่จริงวันนี้มันมีคลิปอันหนึ่งหลุดออกมาแล้วอันนี้คือชั้น๓

อันนี้คือชั้นสามที่เธอบอกเธอไปตั้งแต่ประมาณสักสี่โมงกว่า
แต่ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาดูตั้งแต่บ่ายสองมาจนถึงค่ำเลย
ไม่เจอเธอเลยไม่ได้ปรากฏกายอยู่ที่ชั้นสามนะฮะ

ตัวเธอเองเนี่ยก็ยังไปโกหกต่อเนื่องอืม

แม้กระทั่งคุยกับผมนี่ก็พูดตอบโป๊ะ

แม้กระทั่งไอ้ไอ้รูปไอ้ไอ้กล้องไอ้อะไรนะอัลตราซาวอะ

ถ่ายแบบซูมเข้าไปแล้วก็ถ่ายมาอะไรอย่างนี้
อันนี้เลยรูปเนี้ยเขาออกมาบอกเลยบอกว่าคลินิกเขาเป็นคนถ่ายเองถ้าเกิดว่าทางฝั่งของ
คุณเตยเนี่ยอยากจะไปไปถ่ายก็ไม่ต้องไปก๊อปของคนอื่นหรอกไปหาหรือเดี๋ยวเขาถ่ายให้ อืมเขาว่างั้น นี่เห็นไหมนี่มาเปรียบ
เขาเอารูปมาจาก Google ไงก็เธอเล่าแล้วไง อีบ้า
คือเป็นคลิปใน ร้านกาแฟ นะครับ
ร้านกาแฟก็คือเป็นตัวของฝ่ายหญิงเนี่ย
เข้าไปในร้านกาแฟนี่เห็นไหมฮะแล้วก็ไปอ่า
ห่อผ้าแล้วก็เดินออกมา อืมเนี่ยใส่ชุดสีดำ นะอืม
คุยโทรศัพท์นู่นนี่นั่นเหมือนกับกำลังคุยกับสามี
หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวดูนะ
เขาก็จะเอาผ้าขนหนูออกมานี่เห็นไหมอ่า
เป็นพ่งเป็นผ้าเป็นอะไรออกมาก็ห่อกันไป อืม อืม
พอห่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะจริงมันจะมีคลิปอีกตัวที่เธอเดินออกมา
อืมเสร็จแล้วก็น่าจะกลับไปที่รถ
ซึ่งพระก็อยู่แล้วก็ไปต่อเนื่องกับตรงนั้น อืม
สรุปคนก็จะถามเยอะมากว่าอ้าวแล้วเขาจะโกหกทำไม
โกหกเพื่ออะไรก่อนอืมโกหกแบบแล้วไปให้สุด บอกรักเขารักผัว
รักผัว อืม คือตอนนี้นะฮะตำรวจเองก็แจ้งความนะครับ
กลับในข้อหาแจ้งความเท็จครับ พร้อมกับนำตัวคุณเตยเนี่ยนะฮะ
ไปส่งสารเพื่อพิจารณาคดีนี้นะครับ เรื่องประกันตัวก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาลด้วยนะครับ
ส่วน นัท นะก็เป็นพยานมาให้ปากคำเท่านั้น
ก็ไม่ได้แจ้งความสามีเพราะสามีเนี่ยไม่รู้จริง
แต่สามีก็บอกว่าถึงเมียจะเป็นยังไงผมก็ยังรักอืม
ไม่ปล่อยมือเมียเขาเขารักของเขา คุณแม่ของน้องผู้หญิงเขาก็เข้าใจเหมือนกันว่าลูกสาวท้องเหมือนกัน
แม่ก็โกรธเหมือนกัน แล้วคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องเลยไงอืม ทุกโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็คงจะมีการดำเนินคดี

ส่วนตัวผมนะครับ ก็ขอโทษนะครับ ทุกคน
ขอโทษทุกคนนะครับ ที่ ทำอะไรไปเนี่ย ไม่ทันได้ยั้งคิดนะครับ
เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันมันมันมีอะไรที่ที่ที่ที่ที่
ลึกซึ้งที่ที่ผมไม่ไม่รู้มาก่อนครับมันก็เลย ผิดพลาดไป
ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นะครับ อืมอ๋อแต่เมียเขา
มีหน้าท้องอยู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าท้องใช่ไหมล่ะ
อืม อืม เนาะ อืม นี่นะ
ทิพย์ เยอะไหมน้อง เที่ยวทิพย์ ทิพย์บ้างเที่ยวทิพย์ก็ไปแล้ว
จะเอานี่มาลงทำไม อันนี้ท้องทิพย์หรือเปล่า
อันนี้ตอนไหนพี่อันนี้กอดนานแล้วใช่ไหมคะเพราะตอนนี้ วันเสาร์

อันนี้ตั้งแต่ตอนตอนถ่ายรายการปากโป้ง
เห็นว่าเพราะว่าจำได้เพราะทรงนี้คือทรงเมื่อก่อนที่พี่หนุ่มร้อยโลไง
พอทองทิพย์อืมนะ
ล่าสุดอีเจี๊ยบก็เล่นอีกแล้วนะ เออบอกว่าเนี่ยผมเอ่อหนีเรื่องระบำไก่ ว่า
ละลอกแรกมันบอกกำลังตัดชุดละลอกสองมันบอกชุดเสร็จแล้ว
แต่กลัวคนมุงแล้วลอกสามนี่มันคงบอกชุดหายหมาฆ่าไปกิน
มันบอกว่ากลัวกลัวแกแต่ชุดไก่ทิพย์
นะครับก็เป็นที่สามอย่างทุลักทุเล อุ้ย นี่เราเนี่ย
แต่เขาก็เก่งก็ถือว่าโอเคเขาถือว่าโอเค ถือว่าโอเค
ยังหวังถ้วยอื่นอีกไหมคะลิเวอร์พูลหวังถ้วยอื่นอีกไหมคะ
ก็เขาก็บอกเขาประกาศเจี๊ยบเรียบด่วนเขาประกาศเลยเขาบอกว่า
แชมเปี้ยนลีก อืมนะ ชปลใช่ไหมคะ

ก็ที่สองครับอื่นนี้ก็ไม่เคยจะเห็นว่าจะได้เป็นแชมป์เป็นแชมป์อะไรก็
แชมป์สนามสวยก็เอาละพอละพอใจแล้ว

พ่อเท่าวัยแปดสิบเอ็ดโดนฟ้าผ่า
แล้วฟื้นขึ้นมาไม่เป็นอะไรเลยค่ะคุณผู้ชม

ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม

กลับมากันฮะเปิดใจพ่อเท่าแปดสิบเอ็ดโดนฟ้าผ่า

เปิดใจว่าเท่าแปดสิบเอ็ดโดนฟ้าผ่า

บอกว่าเกิดเหตุฟ้าผ่าใส่ชาวบ้านคนหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านหนองหัวหนองนะฮะ
อยู่ที่ตะบนบัวใหญ่ที่นครราชศรีมา

เนี่ยนะฮะแกก็อายุเยอะแล้วนะแปดสิบเอ็ดปีนะครับ ขณะเกิดเหตุเนี่ยคุณสังทองหรือตาสังทองเนี่ย
หมดสติไปนะครับสักสิบนาทีลูกสาวกับญาติเนี่ยก็มาช่วยกันเขย่าตัว
กระทั่งนายสังทองนั้นฟื้นแล้วก็ลืมตาขึ้นมาหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมานะฮะ
แล้วก็เดินเหมือนคนปกติเลยหลายคนนี่งงเป็นไก่ตาแตกกันเป็นแถวนะครับ
นายสังทองก็เปิดเผยบอกว่าไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังต้อนวัวเข้าคอกอยู่
จู่เนี่ยฟ้ามันเทลงมานะฮะตนเองก็งงเอ๊ะทำไมมันมีมีฝนตกมีอะไรอย่างนี้
สักพักหนึ่งมันเปรี้ยงมาที่หัวนะฮะรู้สึกว่าร้อนไปทั้งตัวแล้วก็หมดสติไป
รู้สึกตัวอีกทีพบว่าลูกสาวแล้วก็ญาติกำลังช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
เนี่ยนะฮะ ขณะที่นางศรีน้อยคลังอาวุธนะครับอายุสี่สิบแปดปีเป็นลูกสาวบอกว่า
บริเวณบ้านพักของพ่อเนี่ยมักจะมีฟ้าผ่าลงมาประจำส่วนใหญ่เนี่ยฟ้าจะผ่าลงมาบนต้นไม้
แต่ครั้งนี้ผ่าลงมาที่พ่อเลยตรงหน้าพ่อพอดี
เนี่ยนะฮะจนกระทั่งหมดสติล้มลงไป

ปกตินะฮะพ่อเนี่ยคล้องเหรียญหลวงพ่อ
พระครูสุวรรณธรรมานุวัฒน์ รุ่นสร้างโบสถ์ คือใครพระครู
ไม่รู้เหมือนกันอยู่วัดหนองหัวหนองอะอืม

เอ๊ะหรือว่าเหรียญไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญหลวงพ่อเป็นสื่อหรือเปล่า

เห็นไหม ธรรมนุวัฒน์ อืม แต่

ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เป็นความเชื่อของทางท้องถิ่นของเขา

โชคดีมากที่พ่อไม่เป็นอะไรนะคะ

มีข่าวมาเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด

ผู้ที่อยู่ในเรือนจำออกมาทั้งหมด

หมื่นแปดพัน คนเนื่องจากเรือนจำค่อนข้างจะแออัดพอสมควร

ในโลกออนไลน์ในไลน์เราจะเห็นกันหมดเลย

ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยโดยมีเนื้อเนื้อหาอ้าง

เฉลิมพระชนพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้า

เขาเปิดเผยว่าข้อความดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะฮะ

ซ้ำซ้ำต่อเนื่องมาหลายปีแล้วล่ะ

เพียงแค่มีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาบางส่วน
ให้ดูน่าเชื่อถือและดูเหมือนเป็นปัจจุบันเหมือนเป็นปัจจุบัน

งดเว้นการเผยแพร่ส่งต่ออันจะเกิดความเข้าใจผิด
แล้วก็ตื่นตระหนกของสังคมเนี่ยทั้งนี้ทางกรมราชธรรมยึดมั่นในกระบวนการบำบัดฟื้นฟูแก้ไขพัฒนา
พฤตินิสัยของผู้ต้องขังที่ได้มาตรฐานฮะตั้งอยู่ในเรือนจำจนถึงการเตรียมตัวพร้อมก่อนปล่อย ออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้พ้นโทษจำนวนมากประสบความสำเร็จ
ในการกลับคืนสู่สังคมได้ยั่งยืนดำรงชีพโดยสุจริตครับไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำซาก
ขอให้พี่น้องประชาชนโปรดเชื่อมั่นในกระบวนการเหล่านี้ของกรมราชธรรมพร้อมให้โอกาสผู้พ้นโทษได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไปนะฮะ
ชื่นชมทีมหมอแล้วก็พยาบาลนะคะจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่
ชุมชนหนองเต็งจังหวัดบุรีรำนี่สี่คนนี้ค่ะเขามีการเต้นโยกย้ายตาม
เสียงเพลงแบบนี้ก็มีคนลงผ่านแอปพลิเคชัน
ติ๊กต๊อกนะคะให้ชาวบ้านเสม็ดหมู่เจ็ดได้ผ่อนคลายความเครียด
กันสักนิดนึงนี่ ใส่ชุดเต็มเลยนะคะ ขอขอเชิญชุดนี้ไปเต้นด้วยระบำไก่ เอ
เอามาพี่ไปด้วยกันคือเขาบอกว่าหมู เดี๋ยวก่อน ซี่รอตา ซาก่อน มีก้มต่ำ ด้วย นี่เห็นไหม เขาบอกว่าอืมเขาเต้นกันใหญ่
หมู่บ้านเนี่ยถูกปิดถูกสั่งปิดห้ามคนเข้าออกเนื่องจากว่าตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อในหมู่บ้านเนี่ย
สี่รายแล้วก็มีความเสี่ยงสูงอีกเป็นจำนวนมากจากการสอบถามไปที่นายสราวุธนนทศิรา
นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการก็เปิดเผยบอกว่าคลิปนี้ค่ะเป็นการเต้น
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวบ้านกำลังรอหมอจากโรงพยาบาลกระสัง

แต่ชาวบ้านบางคนอยู่ในอาการเครียดค่ะ
ทีมหมอของโรงพยาบาลก็เลยคิดทำไงกันดีหากิจกรรม

แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้กำลังใจจากโลกออนไลน์เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ทางด้านนายธาราพงศ์วงศิริเริชชน
นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ

สถานการณ์ในพื้นที่ของบ้านเสม็ดยังถือว่าตึงเครียดเขาบอกเลย
ซึ่งกิจกรรมที่ทำให้ในช่วงฉุกเฉินนี้แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านที่กำลังทุกข์ใจ
ให้รู้สึกผ่อนคลายได้นั่นเองนะคะ

หนูว่าพี่พี่ต้องใช้ชุดหลายชุดแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวมามุงคนมามุงดูแล้วติดเชื้อ

ไปไหนเหรอ ไประบำไก่ ระบำไก่ที่คุณแม่ต้องไปกับพี่หนุ่มไง ไม่เอาไม่เอาแม่ฉันไม่ไปอยู่แล้วเพราะป้าโบบอใครจะ
ฉันไม่ชอบฉันไม่ ผมตัดชุดที่คุณเลย ฉันไม่ชอบเจอคนเยอะๆอยู่แล้ว เป็นอะไร
เป็นหมา ไม่เอาฉันไม่ไปอยู่แล้ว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

ปรากฏหวยไปออกที่บีน้ำทิพย์แต่บีมก็พูดทุกคนนะว่า
มันไม่เคยไปแย่งใครอยู่แล้วนิสัยบีมผมมันไม่เคยแย่งใคร
ก็มีข่าวหรือว่านางเอกดังแย่งสามีชาวบ้าน
ซึ่งทุกคนก็บอกเลยว่าคนนั้นคือบีน้ำทิพย์นะครับ
ซึ่งชายหนุ่มที่ถูกกล่าวถึงก็คือคุณฟลุ๊กนะฮะ
คุณฟลุ๊กเนี่ยเอาจริงเราก็เคยนำเข้านาฬิกงนาฬิกา
แล้วก็ทำอสังหาริมทรัพย์ทำโรงแรมด้วยนะ
ทำโรงแรมนำเข้านาฬิกาหรูเมื่อก่อนเขาอุ้ยนาฬิกาเขาหลายแบรนด์เลยล่ะ
ล่าสุดคุณฟุ๊กนะฮะได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าว

ตอนแรกเขาบล็อกไอจีเป็นไพรเวทก่อนรู้สึกเขาจะเปิดไอจีเมื่อวานนี้มั้ง

จากกรณีที่เป็นข่าวกับเออเอาละบีน้ำทิพย์ไปแย่งสามี
ในขณะที่ลูกคนแรกเนี่ยเขาอุ้มลูกออกไปเขาบอกว่า
ลูกคนแรกท้องปุ๊บอุ้มลูกไปออกจากบ้านเนี่ย
ตามข่าวที่เขาเล่าอะนะว่าตอนนั้นไอ้บีนั่งอยู่ในบ้านเขามาอุ้มลูกออกไป
ทำสัญญากันแล้วว่าผู้ชายจะส่งเสียเลี้ยงดูอะไรกัน
อันนี้คือตามข่าวที่เขาว่ากันมาอย่างนั้นนะครับ
ประเด็นนี้ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของบีน้ำทิพย์
ผมขอแจ้งผ่านทางไอจีนี้ว่าไม่เป็นความจริงนั่นไงนะฮะ
เพราะความสัมพันธ์ของผมกับภรรยาเก่าเนี่ยเลิกลากันมานานแล้ว
เหรอ อืม นะฮะ เหมือนมี
ตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ

อันนี้เราฟังแค่มุมเดียวนะ
เขาบอกว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเลิกกันไปแล้ว
แต่ที่ต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันคือเรื่องลูกนะครับ
ผมและภรรยาเก่าตกลงเจรจากันว่าถ้าเลิกกันแล้วก็ควรจะแยกกันอยู่ นะฮะ
แล้วก็มีการเซ็นสัญญาร่วมกันว่าใครต้องทำหน้าที่ไหนในการดูแล
ซึ่งไม่ใช่การหย่ากันเป็นอย่างที่เป็นข่าวเพราะเราไม่เคยจดทะเบียนสมรสกัน
งานแต่งก็ไม่ได้จัดเป็นเพียงแค่การถ่ายรูปเขาว่าอย่างนั้น

เขาบอกเป็นเพียงแค่การถ่ายรูปงานแต่งไม่ได้จัดนะฮะ
ก็ถ่ายรูปภายในครอบครัวเท่านั้นแหละส่วนกรณีของบีน้ำทิพย์นะครับ
เขาก็ถามอ่าแล้วบีน้ำทิพย์เนี่ยจริงไหมจากข่าวเนี่ย
ถ้าคนก็อยากจะถามฟุ๊กตอนนี้ก็ว่าจริงป่ะที่แบบว่าลูกเพิ่งคลอดใช่ไหมลูก
ลูกตัวน้อยเพิ่งคลอดมาเดือนนึงแล้วแบบว่าเมียเขามาอุ้มลูกออกจากบ้านบีอยู่ที่บ้านจริงหรือเปล่า

ก็อย่างที่บอกตอนแรกว่าเขาเลิกกับภรรยาตั้งแต่กุมภาพันธ์นะฮะ
ผมเพิ่งคุยหลังจากที่เลิกลาจากภรรยาเก่าเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นการกล่าวหาว่าไปฉกสามีคนอื่นไม่ใช่เรื่องจริง
น้องบีเขาไม่รู้เรื่องด้วย
ซึ่งจากการรู้จักเราตอนนี้ยอมรับว่าเพิ่งเริ่มคุยและศึกษากันตั้งแต่เดือนที่แล้วเอง

ส่วนโอกาสจะพัฒนาขึ้นไปมากแค่ไหนเนี่ย

สุดท้ายแล้วขอโทษที่มีข่าวข่าว
ที่ทำให้คนมองบีอย่างเข้าใจผิดอันนี้
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่เคยจัดงานแต่งงานนะคะ
เขาบอกเขาไม่เคยจัดการแค่เป็นการถ่ายรูปในครอบครัวการถ่ายรูปในครอบครัว
แต่เวลาไปเสิร์ชชื่อเขานามสกุลเขามันขึ้นรูปแต่งงานกับ ผู้หญิงอยู่หนึ่งคนนะ
หรืออันนั้นไม่ใช่การแต่งงานกับ อันนี้เหรอ น่าจะเป็นภรรยาคนแร

คนแรก อันนี้ไม่ อันนั้นจัดงานแต่งงานที่ใหญ่ฉันก็ไป

งานแรกอะไป แต่อันนี้ที่ที่ที่คุณฟลุ๊กออกมาพูดไม่ใช่ภรรยาคนแรก
คุณชี้ที่หนังสือดิครับอย่าชี้ที่โทรศัพท์ผม โอเค เออชี้ที่กระดาษนี้นะ โอเค นี่ชี้ที่หนังสือนี่ ไง นี่นี่นี่ นี่หมายถึงในในข่าวในข่าว หนูไม่ได้ชี้มือถือมาชี้ที่ข่าวเมเม เมคุณอย่ามาชี้ คุณอย่า คุณอย่ามาชี้ ที่มือถือผมเมื่อกี้ผม
คุณชี้อย่างงี้ไหม โอเคเอาตัว อยากให้คนที่แบบเก่งคอมพิวเตอร์หรือแฮกเกอร์เนี่ยแฮกมือถือพี่หนุ่ม ชี้นี่ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไปแฮกไม่ต้องมาแฮกกูเลย โอ้ ข้อมูลเยอะคนนั้นน่ะ ข้อมูลเยอะเยอะ นี่ไง เมียที่มีลูกสอง คนแล้วก็ลูก ที่เออแล้วก็ลูกที่สอง ไม่ไง อะไหน ยังไงล่ะ สุดท้ายคือ ยังไง
มีอายุสี่เดือนนะฮะแล้วก็น้องบีถูกโยงประเด็น
ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เมียที่มีลูกสองคนแล้วลูกที่สองคือมีอายุสี่เดือน งงเหมือน

งานรอบแรกอะงานแรกฉันไป

ไม่ใช่สองใช่ไหม

ก็เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าสาม

ผมรู้แต่ว่าเรื่องนี้ที่มีการฟ้องร้องกันผมได้ยินมา

ผู้หญิงชอบเขาเยอะอืม

ชอบชอบจริงแล้วเนี่ย ชอบใช่ไหมล่ะ
ริง เออหล่อ สเปคสเปคอยู่
ตั้งแต่เด็กเด็กเลยล่ะอืมฝั่งพี่หนุ่มว่าไงบ้างคะ

ก็คือรอแค่แค่คือก็ต้องฟังทั้งสองมุมไง
อืม อ่าวันนี้เราฟังฝั่งของ คุณคุณ ฟลุ๊กไปแล้ว คุณฟลุ๊กพูด

ถูกไหมฮะแน่นอนว่ามันเป็นมันเป็นปกติเลย

ผมผมพูดกันตรงแบบไม่ต้องปิดบังกันนะนะ

เพราะว่าจากข่าวที่ออกมาครั้งแรกที่ในแฟนเพจ

คนเก่าเนี่ยอาจจะค่อนข้างแบบว่าโดนเยอะอะเหมือนว่าโดนทิ้งมาอะไรมา
ต้องลูกเอากลับไปเลี้ยงเองอะไรหลายอย่าง แต่เขาก็บอก
เขาทำสัญญาตกลงกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ

พี่หนุ่มเขาไม่ได้ปั่นนะเขารู้จริง

บอกเพื่อนในโลกโซเชียล
ในทวิตเตอร์เขารออยู่แท็กแอดอยู่

อยากรู้ใช่ไหมไม่บอกอีกเนี่ยอืม

แต่ว่าจริงแล้วมันก็ต้องมีความเป็นธรรมทั้งสองฝั่ง

แต่แน่นอนว่าต้องรอฝั่งอดีตภรรยา
ก็ต้องออกมาพูดผมขออนุญาตใช้คำนี้เพราะว่า
จริงปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการจดทะเบียนสมรสหรือไม่ได้จด
ปัญหาคืออยู่กินกันมาฉันสามีภรรยา
และมีทายาทโดยสืบสันดารเลยสองคน
เพราะฉะนั้นก็คือก็ถือถือเป็นอดีตภรรยาแหละ

ถ้าผมเชื่อว่าถ้ามีอะไรไปกระทบกระเทือนความรู้สึกเธอมาก

โดนใบสั่งว่าไม่ต้องกลับมาเพราะที่นี่โควิดมันเยอะ

ปรากฏกลับมาแล้วก็เจอบีน้ำทิพย์อยู่บ้านเหรอ

แต่ว่าก็มีคนที่แจ้งไปว่า

ได้ยินมาแค่นี้ก็มาบอก
มันก็ต้องทั้งสองฝ่ายต้องออกมาพูดไงวันนี้ผม
คืออันนี้ไม่ใช่ผมเอาอะไรมาพูดไม่ใช่งั้นนะ

ก็นั่นไงเดี๋ยวเห่านะเนี่ย
เอาเรื่องพวกนี้โอ๊ยเธอเราก็รู้จักหมด

แหมกูเห็นเปิดมาตั้งขยี้มาตั้งแต่
ใช่แต่อย่างนี้ปุ๊บมันรู้จักหมดอะเนาะ

รู้แต่มันก็คือไม่ได้อะไรลึกขนาดนี้หรือเปล่าวะ
โดยส่วนตัวก็รู้จักกันนะ

คุณบีกำลังจะชี้แจงหรือผมไม่ทราบ
ก็ต้องรอฝั่งทางอดีตภรรยาออกมาชี้แจงด้วย

อันดับที่แปดสิบกว่านะ ชื่อทน

ค่ะ